น้ำตกทุกแห่งปิดหมดเลยนะที่ภูวัว คือน้ำมันหลากลงมาค่ะเจ้าหน้าที่อะขนาดหนีขึ้นที่สูงแล้ว อุ้ย ยังไปติดค้างอยู่บนนั้นเลย ดูกันหน่อยค่ะที่เห็นแบบนี้นี่น้ำตกเขาปิดเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขาภูวัวลงมาที่น้ำตกถ้ำพระที่ตำบลโศกกาอ๋อ ครับ โอ้โห ดู อ่า บอำเภอเซกาของ
บึงกานเนี่ยตอนนี้น้ำตกทุกแห่งปิดหมดเลยนะที่ภูวั
การช่วงนี้เนี่ยมันมีพายุไงฝนตกหนักแล้วตกต่อเนื่องด้วยในพื้นที่ของป่าภูวัวเนี่ยแหละส่งผลให้ระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นเร็วน้ำป่าไหลหลากแล้วแหล่งศึกษาธรรมชาติในภูวัวเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเยอะถ้าเกิดว่ายังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาธรรม ครับ